นี้เมื่อวันก่อนคุณจ๋าณฐาวิรนุษย์ค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเออรู้สึกสบายใจ
เมื่อได้มีโอกาสกลับไปคุยกับคุณกึ้งเฉลิมชัย
แต่ว่าในสถานะไหนเนี่ยเราก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ
แต่มาวันนี้ดับฝันอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าชี้แจงแบบตัวเลยนะในไอจีของตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวเน็ตลุ้นเลยนะ
ว่ามีสุดลุ้นรีเทิร์นหรือเปล่า
รวมถึงบางกลุ่มก็ออกตัวแรงไม่สนับสนุนให้สาวจ๋ากลับไปคบกับไฮโซหนุ่มค่ะ
ล่าสุดสาวจ๋าก็ใช้พื้นที่ในอินสตาแกรมส่วนตัวนี่แหละ
โพสต์ชี้แจงสถานะแบบเคลียร์ชัดเลยนะว่า
ไม่ได้รีเทิร์นยังคงโสดสนิทและยังเป็นสมบัติของคานตามเดิม

แฮชแท็กฟังซิสนะคะเจ้าตัว
ใครที่คล่องใจก็คงจะสบายใจกันได้แล้วล่ะค่ะ

หมายถึงคานทองนิเวศนะคะที่อยู่ข้างบน

แต่หลายคนก็เออเคลียร์ชัดสวยและเก่งและแกร่งนะคะ

ก็ต้องมีการเลือกเป็นธรรมดา

ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในความรักครั้งก่อน
กลับมาคราวนี้ก็ต้องตั้งสติให้มากขึ้นนะคะ
แม้คานจะสูงแต่เราจะจูงมือกันเดินลงมาค่ะ นั่นแหละค่ะ